บอกเลยนะคะว่าด้วยความเป็นอัธยาศัยดีเป็นนุ่มเฟรลลี่ขี้เล่น
ก็เลยบอกเลยว่าความเจ้าชู้มันเลยตีตราอยู่บนหน้าผากโอ๊ตปราโมทไปแล้วนะคะ
หลังจากคดีหมดแพชชั่นสิบเอ็ดปีด้วย

ตอนนี้ก็ทำเอานักร้องสายหมีโอ๊ตปราโมทบนอุบเลย
บอกว่าตอนนี้แหมคนติดภาพหนุ่มเจ้าชู้คารมเป็นต่อ
หล่อเป็นรองของเขาไปเรียบร้อยแล้ว
พอทีนี้ค่ะคุณค่ะหัวใจมันว่างก็อยากคิดจะเริ่มต้นใหม่บ้าง
อยากมีความรักให้มันเปลี่ยนโลกกลายเป็นสีชมพูบ้าง

เจ้าตัวบอกเลยว่างานนี้ท้อจริงกับความรักค่ะ
ว่างมากเลยครับ หาแฟนให้หน่อยนะครับพี่

ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องเข้าใจในความเป็นเราด้วย
คือผมก็ชัดเจนว่าคนก็เห็นภาพเราเป็นแบบนั้นไปแล้ว
ฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อยากมี
อยากมีอยากมีลูกด้วยอยากมีครอบครัวด้วย
ก่อนหน้านี้เหมือนเราทวิตแบบ เหงา มันมันผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็น after shock อะครับเป็นกงกรรม
หวังว่าจะใช้กรรมในเรื่องของความรักหมดไวความรักครั้งใดจะไม่
ความรักครั้งใหม่จะได้เข้ามาเร็วๆนะคะคุณโอ๊ตจ๋า นะคะขอให้
จอคนที่ใช่แล้วกันนะคะพี่ที่มันแบบไม่หมด